ไปถามทางด้านของผู้บริหารของทีวีดิจิทัล
ถึงทิศทางของการใช้งบโฆษณาของปีนี้คือปี สองพันห้าร้อย
ก็บอกว่ายังคงเติบโตได้แบบว่าเป็นการเติบโตแบบทรงตัวที่ร้อยละสามนะครับ
ซึ่งยังอยู่ที่ระดับต่ำแม้ว่าเรตติ้งจะสูง
แต่ว่าก็หวังว่าจะมีการส่งเสริมจากภาครัฐเพิ่มมากขึ้นครับ
ข้อมูลนี้เราได้ไปถามทางด้านของนายเขมันทัศน์พลเดช
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรามาบอกว่า
ทิศทางของการใช้งบโฆษณาในปีนี้คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยยังคงทรงตัวครับ
โดยเฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาเติบโตเพียงร้อยละ
ส่วนใหญ่ก็มาจากงบโฆษณาทางทีวีซึ่งปัจจัยก็ทำให้ที่โฆษณาเพิ่มขึ้นนั้นเนี่ย
โดยงานของรัฐจะต้องสนับสนุนส่งเสริมการรับชมทีวีดิจิทัลด้วย
และทำให้ประชาชนเข้าถึงได้มากขึ้นเรื่องนี้มีการร้องขอมานานแล้วนะครับ
แต่ว่าอัตราค่าโฆษณาค่อนข้างต่ำ
ซึ่งถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เข้าถึงผู้ชมได้ค่อนข้างมากนะครับ
จากนี้ยังมีปัจจัยสนับสนุนทางอ้อม
ประกอบไปด้วยการใช้งบประมาณของภาครัฐที่ส่งไปยังภาคการเกษตร
ทำให้พวกเขานั้นมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น

ตามมาด้วยบริษัทโฆษณารายใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มธุรกรรมนาคม
ก็น่าจะใช้จ่ายมากขึ้นเป็นการกระตุ้นให้เข้าถึงเรื่องของการใช้ สี่จี
และสุดท้ายภาครัฐต้องกระตุ้นเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย
และกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์รวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว
ก็ทั้งหมดทั้งมวลจะทำให้คนนั้นมีเงินเอามาใช้จ่ายมากขึ้น
ทำให้ภาพรวมนั้นสามารถเติบโตแล้วก็พร้อมจะลงงบโฆษณาในสื่อหลักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ